ช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ปีนี้นะครับใครที่กำลังวางแผนการเดินทางท่องเที่ยว
แต่ว่ายังวางแผนไม่ถูกเดี๋ยวนี้เขามีแอปพลิเคชันเข้ามาช่วยให้เรานั้น
หาเส้นทางการวางแผนได้ง่ายมากขึ้นทั้งเรื่องของการเดินทาง
เรื่องของข้อมูลที่ท่องเที่ยววิธีการเดินทางเลี่ยงรถติด
รวมทั้งเปรียบเทียบว่าตัวเครื่องบินของที่ไหนถูกกว่ากัน

ใครที่อยากสารฝันทริปปีใหม่ปีนี้แบบสะดวกสบายแบบนี้
ใกล้ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่แล้ว
ใครยังนึกไม่ออกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนไปยังไง
วันนี้มีวิธีการเตรียมตัวง่ายในยุคดิจิตอล
สำหรับการเดินทางช่วงปีใหม่มาฝากกันค่ะ
อยากไปเที่ยวก็ต้องลองหาข้อมูลสถานที่น่าไปเช็คอิน
แนะนำแอปภารกิจเที่ยวค่ะ ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
รวบรวมข้อมูล หนึ่งร้อยแปดพันเก้า สถานที่ท่องเที่ยวในไทย
เราสามารถค้นหาจากภาคและจังหวัดที่ต้องการจะไป
แอปก็จะแสดงสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงขึ้นมาให้เห็นทันทีค่ะ
เลือกที่เที่ยวได้แล้วจะเดินทางไปยังไง
ใครสายชิวอยากขับรถไปเที่ยวไป
แอปนี้ก็มีฟีเจอร์เส้นทางภารกิจเที่ยว
แสดงผลแผนที่เส้นทางไปจนถึงจุดหมายปลายทาง
ว่ามีที่ไหนน่าแวะหรือมีร้านอาหารเด็ดอะไร

ใครที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว
ยังมีอีกแอปพลิเคชันสำหรับตรวจสอบสภาพการจราจร
เป็นแผนที่นำทางแบบเรียลไทม์มาแนะนำค่ะ
ช่วงไฮซีซั่นที่ใครก็เตรียมตัวออกเดินทางแบบนี้

เลี่ยงเส้นทางรถติด เพื่อให้เราไปถึงที่หมายได้ไวขึ้นค่ะ
โดยล่าสุดก็ได้ปล่อยเวอร์ชั่นภาษาไทย
ส่วนใครที่อยากเที่ยวไกลหน่อยเดินทางด้วยเครื่องบิน
เราสามารถเลือกจุดหมายปลายทางได้ วันที่เดินทางและตรวจสอบราคา
อาจจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ไม่น้อยเลยค่ะ
ได้ทั้งสถานที่เที่ยวแล้วก็วิธีการเดินทางสำหรับทริปปีใหม่ปีนี้แล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็ไปเตรียมตัวจัดกระเป๋ากันได้เลยค่ะ
แต่เพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็ความรอบคอบในการแพ็คสิ่งของลงกระเป๋าสำหรับทริปนี้นะคะ
เราสามารถใช้แอปพลิเคชันที่ช่วยในการจัดกระเป๋าได้ค่ะ
นี้เราสามารถเลือกสถานที่ระยะเวลาในการไปจะค้างกี่คืน
จุดประสงค์ว่าไปเพื่อทำงานหรือท่องเที่ยว แล้วเลือกกิจกรรมที่จะไปทำ
ระบบจะแสดงสภาพอากาศและลิสต์สิ่งของจำเป็นที่เราควรนำไปมาให้เป็นตัวเลือกค่ะ
ช่วยตัดปัญหาจัดกระเป๋าไม่ครบ ลืมของต่างๆ ไปได้เลย
ข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวพร้อม วิธีการเดินทางก็พร้อม จัดกระเป๋าก็พร้อม
ทั้งหมดนี้ทำได้ง่ายๆ ด้วยแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน เพียงปลายนิ้วสัมผัส
เท่านี้เราก็ไปเที่ยวปีใหม่ได้อย่างสบายใจแล้วค่ะ

ตายแล้วต่อไปไม่ต้องใช้สมองจำอะไรแล้วนะคะ

จะไปไหนบอกจุดหมายไปเขาเช็คสภาพอากาศอะไรให้เรียบร้อย
ถูกอันไหนแพงสะดวกสบายไปหมดเลยทุกอย่างนะครับ